สัปดาห์นี้พบกับหนุ่มเป่าวริศ
ที่มาขอโชว์เสน่ห์ปลายจวักมัดใจสาว

ขอให้คุณไปศัลยกรรมตาโต คุณจะ

ถ้าไม่ทำเราเลิกกันเราไม่ชอบผู้ชายทรงนี้
ก็เลิกเลยครับ โอ้
ผู้หญิงมีเยอะกว่าผู้ชายนะครับ ผู้หญิงกับผู้ชายนี่ผู้หญิงอกหักแทนนะครับ